เพิ่งเบื่อนะขออุบัติเหตุอีกสักข่าวหนึ่งได้ไหม

ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นรถสิบแปดล้อ
ที่เขาไปประสบอุบัติเหตุกับคันอื่นมาแล้วแล้วก็เสียหลักค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยพุ่งมามาชนกับรถบัส

นี่เขาเพิ่งพาเด็กไปทัศนศึกษาที่ขอนแก่น

เลยนะแล้วเพราะอะไรเด็กถึงไม่ได้เป็นอะไรมาก
เดี๋ยวจะให้คนขับเขาเล่าให้ฟังค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจสพกุมภาวะปี
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถใหญ่กับรถใหญ่
พ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยชนรถบัสนักเรียน
รถบัสเนี่ยเขาเพิ่งพานักเรียนไปทัศนศึกษาบรรทุกพ่วง นะครับชนกับรถ
ไปดู สัตว์ที่ สวนสัตว์อำเภอ เขาสวนกวาง ที่ ขอนแก่นนะคะ กลัวนะครับว่าซั่นเดี๋ยวผมปิดให้เจ้าค่อยๆ มา
ซึ่งเด็กก็ทัศนศึกษาเสร็จกำลังจะมุ่งหน้า
กลับมาที่บึงกาล

ตอนขับมาตรงถนนสายบ้านห้วยเกิ้ง

โค้งใกล้กับระคังทองรีสอร์ทที่อุดรเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วดูสภาพสิคุณผู้ชม

ทีนี้พอได้รับแจ้งแล้วนะ
กู้ภัยประชาพัฒนาธรรมแล้วก็กู้ภัยตำรวจทางหลวง
อำเภอกุมภาวะปีรวมถึงกู้ชีพเทศบาลห้วยเกิ้งเนี่ย

รถสิบแปดล้อ เป็นรถพ่วงนะ
ชนท้ายรถบัสทัศนศึกษา
รถบัสไปอยู่ไหลทางแล้วแล้วก็ขวางถนนอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนนั้นการสัญจรไปมาของถนนสายนี้
ไม่ต้องพูดถึงค่ะมันยากมากเลย

ปรากฏว่าเด็กจากโรงเรียนในอำเภอโซ่พิสัย
ที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะคะมากันเต็มคันรถแหละ
เด็กขวัญหนีดีฟอกขวัญกระเจิงร้องไห้กระจองงองแง
เพราะอะไรครูและเด็กสี่สิบกว่าคนตกใจสิ

มีเด็กได้รับบาดเจ็บเยอะไหมเป็นอะไรมากไหม
คุณครูบอกว่ามีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ที่เหลือขวัญกระเจิงจริงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลเด็กที่ได้รับบาดเจ็บห้าคนก่อน
แล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลกุมภาวะปี
ทีนี้คุยกับคนขับรถบัสหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยเขาบอกว่า

เด็กที่ นั่งอยู่บนรถแล้วได้รับบาดเจ็บด้วย
คือถามหลายคนไปหมดเลยจนประมวลออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ตอนนั้นคนขับรถบัสก็พาเด็กๆกลับจากสวนสัตว์เขาสวนกวาง
มากันสี่สิบกว่าคนจะกลับที่ ที่บึงกาฬ
แล้วจังหวะนั้นนะคะรถพ่วงมาจากอำเภอกุมภาวะปี
ปรากฏรถพ่วงไปเกิดอุบัติเหตุก่อน
คือไปชนรถคันอื่นก่อนแล้วหลังจากนั้นรถพ่วงก็เหมือนเสียหลักอะค่ะ
คนขับรถบัสเองตัดสินใจตอนนั้นเป็นวินาที

แล้วรถสิบแปดล้อก็เลยชนที่ท้ายรถบัส
คนขับบอกเองเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าผมไม่หักหลบนะ
คนขับรถบัสบอกนะรับรองพาดหัวข่าวแน่เลยนักเรียนตายหมู่แน่
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุนะคะคือ
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากฝนตกด้วยถนนลื่น
แล้วรถพ่วงสิบแปดล้อก็หนักทีนี้ไปเสียหลัก
ชนกับรถคันอื่นก่อนแล้วก็เสียหลักมาชนกับรถบัสคันนี้
แต่ยังดีไงที่เด็กไม่ได้เป็นอะไรมากนัก
เจ้าหน้าที่จะ หา สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่ แท้จริงอีกครั้งหนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยไปโรง พยาบาลนะครับ
แต่เบื้องต้นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้

ก็คือเรื่องของการขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายค่ะ